รายเดอร์หนุ่มคนหนึ่งที่นครศรีธรรมราช
ไปนั่งรอออเดอร์ของลูกค้าอยู่
จากนั้นเนี่ยมีผู้ชายคนนึงมาบอกว่าเขาเนี่ยไปมองหน้าหาเรื่อง ค่ะ
แล้วเป็นยังไงต่อไปดูนะฮะ

เขาก็ต่อว่าด่าทอไปถึงคุณพ่อเขา

คือน้องเขาก็เดินหนีไปเลยนะฮะวิ่งหนีไปเลยนะครับ
โอ้โหนี่ฮะ คือเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ที่หน้าร้านเครื่องดื่มนะฮะ
เป็นซุ้มขายเครื่องดื่มย่านถนนศรีปราศตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช

ผู้ชายคนที่ถูกต่อยเนี่ยเขาเป็นรายเดอร์เขาก็มานั่งรอออเดอร์ของลูกค้า
คนที่เข้ามาหาเรื่องเนี่ยมาถามเขาว่ามองหน้าหาเรื่องเหรอ
ในคลิปเนี่ยเขาก็บอกไม่ได้มองครับพี่

สุดท้ายเนี่ยมาทำร้ายเขาเลยนะครับ
เราถามไปยังรายเดอร์หนุ่มคนนี้นะครับ
คือน้องเขาบอกว่าเขาก็ไม่ประสงค์จะแจ้งความ
แต่คุณพ่อของน้องเขาบอกเห็นคลิปแล้วผมยอมไม่ได้
คุณพ่อของรายเดอร์หนุ่มคนนี้บอกโอ้โห
หัวอกคนเป็นพ่อเห็นคลิปแล้วยอมไม่ได้

ไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำเพิ่งเจอหน้าครั้งแรกนี่แหละตอนนี้ไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้วนะครับ คือน่าจะเป็นที่หน้าที่หน้าแล้วก็ที่ที่ตามลำ
ตัวก็คือได้รับบาดเจ็บอาจจะบวมอย่างเงี้ยแต่คือตัวเนี้ยคือการไม่รับบาดเจ็บ
ถึงกับขั้นมากอาจจะไปโรงพยาบาลหรือแผลถลอกแตก
ถ้าเกิดว่าวันนั้นเขามีมีดมีอะไรเกิดว่าแทงเกิดขึ้น
คือเรามาที่เราไปแจ้งความก็คือป้องกันไม่ให้ภัยตัวนี้เกิดขึ้น
ก็วันนี้ก็พาลูกชายไปแจ้งความฐานทำร้ายร่างกายนะฮะกับ

คือคุณพ่อบอกว่ายอมไม่ได้ค่ะคือถ้าเกิดลูกชายแบบไม่แจ้งความเนี่ย
คนนี้มันก็ได้ใจ เดี๋ยวก็ไปหาเรื่องชาวบ้านเขาอีก นั่นน่ะสิ
หรือผู้ชายคนนี้คุณก็ต้องออกมาบอกแล้วนะไปพบตำรวจเขา
ออกมาพูดมาคุยหน่อยว่าเออตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

เขาไปหาเรื่องรายเดอร์คนอื่นที่อยู่แถวนั้นรอรับงานต่อด้วยนะ

ก็เลยไม่รู้ว่าพี่ไปกินรังแตนที่ไหนมาหรือเปล่า